เห็นคุณเล่าเรื่องปลาดาวใช่ไหม

ช่วยหมึกยักษ์กลับทะเลเห็นคลิปคลิปหนึ่งอะค่ะ
เป็นชาวบ้านที่เขาเอาคลิปเนี่ยนะ

เป็นหมึกยักษ์มันกำลังค่อย

คืบคลานเหรอเออคืบคลาน
หาทางกลับทะเลใช่ค่ะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนเย็น
ที่บริเวณหน้าอ่าวไร่เลตะวันตกนี่นะคะ

แล้วตัวนี้มันอาจจะนอนเล่นที่หาดชายจนเพลินหรือเปล่าคะ

อันนี้คือคนถ่ายเขาตั้งสันนิษฐานไว้นะ
สงสัยมันจะนอนเล่นเพลินมาอยู่น้ำตื้นจนเพลินเลย

คนที่ถ่ายคลิปไว้เนี่ยคือคุณยุวดีนะ
อายุสามสิบเก้าปีเป็นชาวบ้านที่อ่าวไร่เลนนี่แหละค่ะ

ตอนนั้นตัวเธอเดินเล่นอยู่ริมชายหาด

ไม่ขยับตัวเข้าไปดูใกล้
เอ้าเจ้าหมึกยักษ์หมึกสายเนี่ยก็รู้ตัวพยายามที่จะคืบหนีคลานหนี
ตัวเธอก็คิดว่ามันคงจะหาทางกลับทะเลแน่เลย
เลยตั้งกล้องไว้แล้วก็ไปเอาถังน้ำมาใส่
ใส่เจ้าหมึกตัวนี้เอาไปปล่อยสู่ทะเล
พอปล่อยปั๊บมันก็ไหว้ไปในสายน้ำนะนะ

มองดูหมึกยักษ์ตัวนี้นึกถึงหนัง นึกถึงอะไร
แล้วสาเหตุที่มันมานอนอยู่เนี่ยอาจจะตอนน้ำขึ้นสูง
มันก็มานอนอยู่พอน้ำมันลงไปแล้วปั๊บน่ะ
ก็กลับทะเลไม่ทันถ่ายคลิปนี้โพสต์เอาให้คนได้ดูกัน
สุดท้ายเขาเอาไปปล่อยใช่ไหม
เอาไปปล่อยค่ะใส่ถังน้ำแล้วก็ไปปล่อยลงสู่ทะเล